นี้เหตุการณ์นี้ก็สลดเหมือนกันคุณผู้ชมคิดดูสิ
คือคุณตาเนี่ยเดินจะไปเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นบ้านร้าง
ปรากฏว่าตัวต่อมันรุมต่อยคุณตา
คุณตาเสียชีวิตเลย นะ ใช่เนี่ย เหตุการณ์นี้แล้วดู ดูสภาพ รัง ใช่เห็นน่ากลัวมากอะ เฮ้ย ถึงตายเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยนี่มันรังต่อหัว เสือนะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยพาไปดูในงานศพของคุณตาหน่อย
คุณตาสายร่มเย็นอายุ แปดสิบสอง ปีค่ะเนี่ยจัดงานขึ้นที่บ้านดงมัน
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม คือคุณตาเนี่ย โดนฝูงต่อมารุมต่อยอะนะคะ
แล้วถามเหรนของคุณตานางสาวหนูพิษเล่าให้ฟังบอกว่า
วันก่อนเนี่ยช่วงสายตัวคุณตาเดินมาที่บ้านมาขอเข้าห้องน้ำ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือตัวของเหรนกำลังอาบน้ำอยู่ไง
แม่ก็เลยบอกว่ารอแป๊บนึงนะตาสาย
แต่ตาสายเหมือนกับคงจะปวดมากรอไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำที่อื่นสักพักโอ๊ยโอ๊ยได้ยินเสียงร้อง
แล้วเสียงร้องดังมาจากบ้านร้างที่อยู่ห่างจากบ้านเธอไปยี่สิบเมตร
วิ่งไปดูค่ะอุ้ยเห็นแบบบอกว่าตอนนั้นน่ะนะ
เห็นแบบเป็นรูที่เหมือนกับโดนสัตว์มีพิษ
ต่อยอยู่ตามหัวตามแขนตามหน้าเนี่ยยี่สิบสามสิบจุด
แล้วคุณตาเนี่ยโดนชนกับรังต่อหัวเสือไง
ตรงนี้คุณผู้ชมคือมันเป็นเหมือนกับแบบ
เป็นห้องน้ำที่แบบสร้างขึ้นมาก่อก่อแค่แบบอิดรอบๆอะค่ะ
แล้วฝูงต่อพอตาเดินไปชนรังฝูงต่อมันก็แตกรังรุมต่อยใหญ่เลย
ด้วยความที่ผู้สูงอายุด้วยแหละบางทีอาจจะมองเห็นแบบไม่ค่อยชัดไง
แล้วทีนี้ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบรบือก่อน
หมอก็ให้กลับบ้านได้แต่ว่าท้ายที่สุดคุณตาก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วญาติของคุณตาเนี่ยพามาดูเลยนะ
คุณลุงวันนาพามาดูตรงจุดที่ต่อหัวเสือทำรัง
คือเขาบอกว่าทำรังอยู่ตรงหม้อน้ำของรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้
จริงก่อนหน้านี้ทำลายรังทิ้งไปแล้วนะเอาตัวต่อออกไปแล้วนะ
แต่ก็ยังมีแบบต่อหัวเสืออีกหลายตัวเลยอะบินวนอยู่เนี่ย
แล้วตอนนักข่าวไปถ่ายดูสิพี่ก๊อฟ เห็นไหม้ก็ยังเห็น ต่อเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ โอ ยอืม
น้องสาวของคุณลุง น้องสาวของคุณคุณตาเนี่ยนะบอกว่า
คุณตาเนี่ยมีโรคประจำตัวโรคหอบหืดด้วยภูมิแพ้ด้วยมีอาการหลงลืมแล้วก็อัลไซเมอร์
ตอนนั้นที่ไปเจอตัวของคุณตาเนี่ยตาสายยังพูดได้อยู่นะ
บอกว่าหูโดนลุมอะต่อนะมาลุมต่อยเยอะมากเลย
ตอนที่ไปหาหมอหมอก็บอกว่าอยากให้อยู่ที่โรงพยาบาลตาจะกลับบ้าน
ก็หมอบอกว่าเดี๋ยวฉีดยาให้ก็ดีขึ้น
แต่สักพักกลับบ้านไปแป๊บเดียวมีอาการเลยลองฟังหน่อยค่ะ ออกมามาหอนเฮียน ส้วมลงรถนะเนี่ยบ่มีแรง มานั่งอยู่เตียงเลย อยากกินน้ำแล้วว่ะ พ่อแห้งพะนะ ก็เลยเอาน้ำให้กินกินแล้ววันนี้
เข้าลงตาลอยไปเลยฮะเนี่ย ล้มลงฮะเนี่ย คอแห้งปวดหัวปวดท้องมือเขียวเล็บเขียวแล้วก็ช็อกไปเลยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีพิธีชาปนกิจ
ศพของคุณตานะคะ โอ้เนี่ยแล้วรังต่ออยู่ตรงมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย ครับ